ดูเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่กันหน่อยนะครับ
เป็นเหตุการณ์วัยรุ่นชาวไทยใหญ่มาด้วยกันสี่คนค่ะ
ซ้อนท้ายกันมารถมอเตอร์ไซค์สองคันไปไล่ใช้ดาบสมุไรค่ะ
ไล่ฟันวัยรุ่นชายในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่คุณดูนะ
ลูกศรสีแดงเนี่ยคือวัยรุ่นชายชาวไทยใหญ่
ส่วนผู้ตายก็คือลูกศรสีเขียวเมื่อสักครู่
คือเขาไล่กวดกันมาเนี่ยดิฉันไม่แน่ใจว่าตอนนี้เนี่ย
ตำรวจพิสูจน์ทราบเรื่องของสาเหตุการตายหรือยัง
แต่ตามรายงานข่าวล่าสุดเนี่ยสาเหตุการเสียชีวิตเนี่ยก็เพราะว่า
คือไล่กวดกันมาสุดท้ายแล้วผู้ตายเนี่ยก็คือคนที่ถูกไล่ฟันเนี่ย
ประสบอุบัติเหตุรถเสียหลักรถมอเตอร์ไซค์เสียหลัก
แล้วน้องเนี่ยก็ได้รับบาดเจ็บแล้วสุดท้ายก็เสียชีวิตทั้งคู่นะคะ

เป็นเหตุการณ์ที่วัยรุ่นสองกลุ่มขี่รถมอเตอร์ไซค์
วงมีดดาบสมุไรไล่ฟันกัน
เริ่มตั้งแต่จากขวงประตูท่าแพรกลางเมืองเชียงใหม่เลยนะคะ
ส่วนอีกฝ่ายที่ถูกไล่ล่าเนี่ยก็เร่งเครื่องหลบหนีค่ะ
สุดท้ายรถมันไปเสียหลักล้มลงที่หน้าวัดป่าเป้า
ถนนมณีนพรัชตำบลศรีภูมิในตัวเมืองเชียงใหม่
เหตุการณ์นี้ทำให้วัยรุ่นชายอายุ สิบหก ปี ซึ่งเป็นชาวไทย
ก็คือนายปิยังกูลปัญญาคมเสียชีวิตทันทีในจุดเกิดเหตุ
สภาพศพตอนนั้นคือนอนจมกองเลือดเลยค่ะ
ส่วนอีกรายตอนที่เกิดเหตุได้รับบาดเจ็บสาหัส
คือนายธีรพงศ์ขวัญยืนอายุสิบหกปี
มีบาดแผลชะกันที่สะโพกขวาหนึ่งแผล
มีเลือดไหลออกจากปากและจมูก
ตอนนั้นที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่กู้ภัยได้ช่วยกันปั๊มหัวใจ
และรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่
แต่เขาก็เสียชีวิตในเวลาต่อมาค่ะ

น้องทั้งสองคนเป็นนักศึกษาแผนกช่างยนต์
ชั้นปวชปีที่หนึ่งวิทยาลัยเทคนิคเชียงใหม่

ตำรวจชุดสืบสวนตำรวจสภเมืองเชียงใหม่
ได้มีการไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
เมื่อสักครู่เนี่ยสืบไปสืบมาจนกระทั่งทราบว่า
หนึ่งในสองทะเบียนรถจักรยานยนต์ของกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุ
พบว่าเป็นรถที่เช่าซื้อมาจากร้านขายรถมอเตอร์ไซค์มือสอง
ในตัวเมืองเชียงใหม่ก็เลยตามไปตรวจสอบที่ร้าน
ทราบชื่อผู้ที่ไปเช่าซื้อ
แล้วก็สามารถติดตามจับกลุ่มตัวได้แล้วสามคน
เป็นเยาวชนชายอายุยังไม่ถึงยี่สิบปี
เป็นชาวไทยใหญ่อยู่ในแคมป์คนงานก่อสร้างย่านสันติธรรม
ตะบนช้างเผือกแล้วก็ย่านอำเภอหางดง

ว่าอาวุธที่ใช้ทำร้ายใช้ไล่ทำร้ายคู่อริเนี่ย
ได้มีการโยนทิ้งลงไปในคูเมืองไปแล้ว
ส่วนอีกหนึ่งคนที่เหลือก็คือตอนนี้ตำรวจจับได้แล้วสามคน
อีกหนึ่งคนที่เหลือตอนนี้อยู่ระหว่างการหลบหนี
ซึ่งตำรวจจะขออนุมัติศาลออกหมายจับต่อไปนะคะ
เบื้องต้นตำรวจได้มีการดำเนินคดีคือ
ข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย
ขณะเดียวกันจากการตรวจสอบของตำรวจพบว่า
มีสมาชิกเกือบร้อยคนนะคะแล้ว
ก็มีการติดตามข่าวสารจากสื่อมวลชนที่มีการนำเสนอข่าว
นำมาแชร์ในกลุ่มกันอย่างต่อเนื่องด้วย

เพื่อที่จะให้รู้ตัวไงว่ากำลังโดนไล่ล่าอยู่นะ

ตำรวจบอกว่าไม่นานน่าจะสามารถติดตามจับกลุ่มตัวมาได้นะคะ